ชายวัยรุ่นนะครับทะเลาะกันแล้วชักปืนขู่กัน
เป็นคนการขู่คนพิการทางสติปัญญาเดี๋ยวเป็นยังไงผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
สาเหตุคือไปตกปลากันแล้วเนี่ยได้ปลาแล้วแบ่งกันไม่ลงตัวครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตะบนสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
คนถ่ายคลิปคือนายสุรวุฒิทองกรอายุ

ก็ไม่เห็นมีใครพิการนี่นะครับ

นายสุรวุฒิเขาเป็นผู้พิการประเภทห้า
ผู้พิการประเภทห้าคือมีความพิการทางสติปัญญาครับ

ส่วนผู้ชายที่ถือปืนมาข่มขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายนายสุรวุฒินะครับ
คือในเบสเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ชนวนเหตุครั้งนี้นะครับมาจากนายสุรวุฒิเล่าก่อนก็แล้วกันนะ
บอกว่าเหตุเกิดมาจาก สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เขากับเบสเนี่ยจริงเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานแล้วนะ

ได้ปลามาสามตัวยี่สกสองตัวปลาสวาย

ปลาสวายติดเบ็ดของเขาฮะก็คือของสุรวุฒิ
ก็ไม่ได้แบ่งให้ในเบสทำให้ในเบสไม่พอใจครับ
ทะเลาะโต้เถียงกันแล้วเอาปืนขู่เขาทำร้ายร่างกายเขา
แล้วท้าทายบอกว่าไม่กลัวตำรวจด้วย
แล้วยายเนี่ยก็มาโดนลูกหลงไปด้วย

หลังเกิดเหตุพี่สาวก็พาไปแจ้งความไว้ที่สพบังน้ำเปรี้ยวนะ
เพราะกลัวว่านายเบสเนี่ยจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครับ
ตำรวจใช้เวลาสองวันไปจับในเบสได้ที่บ้านพัก
ยึดอะไรได้บ้างอะปืนบีบีกันลูกกระสุนเป็นกระสุนพลาสติกนะครับ
แล้วก็คุมตัวมาเค้นสอบที่โรงพักแล้วก็เชิญฝั่งผู้ได้รับบาดเจ็บมาชี้ตัว
จากการสอบถามอันนี้คราวนี้ถามในเบสบ้างล่ะนะครับ

เรื่องต้นเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นคนในคลิป
รู้จักมักคุ้นไปตกปลากับผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นประจำ
ส่วนสาเหตุที่ชักปืนขู่มาจากเรื่องแบ่งปลาไม่ลงตัวครับ
จึงเกิดการโต้เถียงบานปลายตามในคลิป
วันเกิดเหตุเนี่ยแค่จะไปทวงเอาเบ็ดคืนแต่เกิดมีปากเสียงกัน
คือเขาก็ยอมรับว่าเขาใจร้อนโมโหควบคุมตัวเองไม่ได้
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนผลักคุณยายแล้วใครผลักอะนะครับ
เขาบอกสุรวุฒินั่นแหละผลักสุรวุฒินั่นแหละผลักยายเอง
ซึ่งในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาผลักสุรวุฒิแล้วพยายามตะโกนถามว่า
เฮ้ยผลักยายทำไมแล้วคลิปมันก็ตัดไปใช่ไหมครับ
จากนั้นนายสุรวุฒิก็ตอบโต้กลับมาบอกว่าจะมายุ่งกับยายกูทำไม
เขาก็โต้กลับบอกว่ายายกูเหมือนกันนะครับสุรวุฒิเนี่ยไปหยิบมีดออกมานะครับ
เขากับเพื่อนก็เลยกลับประทวงเบ็ดคืนได้แล้วนี่ก็เลยกลับ
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะถูกทำร้ายอีกอะเรื่องนี้ลองฟังคนกลาง
ก็คือท่านผู้กำกับสพบังน้ำเปรี้ยวชี้แจงเรื่องนี้หน่อยครับ
ก็ใครเห็นก็นึกว่าปืนจริงนะฮะ
คือผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนนะคุณผู้ชม
เบื้องต้นตำรวจต้องประสานสหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำก่อนนะครับ